เป็นอีกหนึ่งเรื่องความเชื่อเกิดขึ้นที่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
ครอบครัวครอบครัวหนึ่งบอกว่าเมื่อสามปีที่แล้วลูกออกไปดักหนู
แต่สิ่งที่ได้มาไม่ใช่หนูเป็นงูเห่าตัวใหญ่มาก
และการดักหนูเนี่ยพองูมันไปติดเนี่ย
หัวงูมันไปติดอยู่ที่กับดักไงเขาบอกงูหัวเละเลยนะ
แต่พอเอากลับบ้านมางูหายอ้าวเออ
และหลังจากนั้นนะคะครอบครัวนี้สามคนอยู่ด้วยกันพ่อแม่ลูก
ไม่มีใครไปทำงานได้เลยเพราะแต่ละคนประสบอุบัติเหตุบ้าง
ป่วยบ้างเขาบอกแบบนี้นะคะหรือเปล่า
งูเจ้าที่อะไรอย่างนี้ เขาสงสัยเขาสงสัย
เป็นอาถรรพ์งูเจ้าที่เนี่ยนะคะ ไปถามคนที่เป็นแม่ของครอบครัวนี้นะคะ
ชื่อว่าคุณจำรูนทองแตรอายุหกสิบสามปีเล่าให้ฟังว่า
สามปีที่แล้วลูกไปดักหนูกลางทุ่งนาจะเอามาขาย
แต่ดันไปเจองูเห่าสีดำตัวใหญ่ เข้ามาติดอยู่ในกับดัก
ลูกชายก็ถือกลับมาบ้านเลยค่ะ
แม่บอกว่าภาพที่เห็นตอนลูกชายถือกลับมาที่บ้าน

เละติดคาอยู่กับกับดัก
พอวางลงปุ๊บลูกชายใช้ไม้ตีงูซ้ำที่ตัวกับหาง
ก็ยังเห็นงูดิ้นไปดิ้นมาอยู่แต่หัวเละแล้ว
ก็คิดว่าสภาพไม่นานน่าจะตาย

คือวางทั้งงูทั้งกับดักอยู่ที่หน้าบ้านนะยังไม่ได้ปล่อยงูนะคะ
วางทั้งสองลงพร้อมกัน

ออกมาอีกทีงูหายไปค่ะ
และหลังจากนั้นเกิดอาการประหลาดกับลูกชายทันทีเลยนะคะ
ลักษณะเหมือนผีงูเข้าสิงแม่บอกแบบนี้

แล้วก็ดิ้นไปดิ้นมาอยู่ที่พื้นเลื้อยไปเลื้อยมาเหมือนงูเหมือนภาพกราฟิกที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ

ลุกขึ้นร้องวิ่งหนี

ไม่กล้าออกจากบ้านลูกชายนะ
กลายเป็นคนหวาดกลัวผู้คน

พาไปรักษาที่โรงพยาบาลเอาก็สงสัยแหละต้องพาไปรักษาที่โรงพยาบาลมีอาการเกี่ยวกับร่างกายหรือจิตใจอะไรไปตรวจแล้วทุกอย่างปกติค่ะ คุณแม่ก็เลยบอกต้องพึ่งไสยศาสตร์
พาไปรักษาตัวกับพระ
ทำพิธีต่างมาแล้วก็ยังไม่หาย
ตอนนี้ชีวิตครอบครัวพลิกผลันพลิกผัน
หลังจากที่ลูกชายไปตีงูไปทำร้ายงู
ทั้งสามคนทำงานไม่ได้เลยออกไปทำงานไม่ได้เลยเพราะอะไร
เอาคุณพ่อก่อนแล้วกันชื่อว่านายเนยทองสมเนี่ย

ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์พร้อมกัน
คุณพ่อกลายเป็นผู้ป่วยอำมพลึกนอนติดเตียง
คุณแม่เดินไม่ค่อยถนัดแล้วประสบอุบัติเหตุทางรถ

และลูกตอนนี้อย่างที่อาการที่บอกเนี่ย
ไม่กล้าออกไปไหนกลัวผู้คนอยู่ในบ้านตลอด
สรุปแล้วสามคนตอนนี้ไม่มีใครออกไปทำงานได้เลย
เพราะฉะนั้นรายได้ทั้งสามชีวิต
เป็นรายได้จากเบี้ยคนชะลากับเบี้ยผู้พิการ
มันก็ไม่กี่ร้อยบาท ใช่ค่ะ
นางจำรูนก็เลยวอนขอผู้ใจบุญผู้มีจิตศรัทธาช่วยเหลือหน่อย
อย่างแรกเลยช่วยเอาตัวลูกชายไปรักษาให้หายจาก
ประหลาดหน่อยเพื่อที่จะถ้าหายแล้วจะได้กลับมาทำงานทำงานหาเลี้ยงครอบครัวเพราะว่าถ้านับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยตอนนี้ร่างกายไม่ไหวแล้วออกไปทำงานก็ต้องพึ่งลูกชายคนเดียว
มักจะได้ยินผู้เท่าผู้แก่เคยพูดว่าถ้าตีงูต้องตีให้ตาย
งั้นมันอาจจะย้อนกลับมาทำร้ายเราก็ได้
แต่ก็เป็นความเชื่อเรื่องของงูเจ้าที่เนอะ
อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะมองแล้วกันนะครับ